เราก็ต้องไปดูนะฮะแผนผังแล้วก็โครงสร้างทางกายภาพ
ของภูเขาลูกนี้นะครับของถ้ำแห่งนี้นะครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างทั้งภายในและก็ภายนอกนะครับ
เพราะว่าพอเรารู้โครงสร้างทางกายภาพ
แล้วก็รู้ว่าตอนนี้เขามีการสำรวจตรวจสอบปล่องอะไรไปบ้างแล้ว
ตรวจสอบปล่องทิศไหนบ้างนะฮะ
ทางฝั่งขวาทางฝั่งซ้ายทางดอยตุงหรือว่าทางดอยผาหมีเนี่ย
ก็จะทำให้เรารู้แล้วล่ะว่าเราจะติดตามข่าวกันต่อไปอย่างไร

ไทยรัฐทีวีตั้งใจให้คุณผู้ชมเข้าใจได้แบบง่าย
ถ้าเกิดเห็นแบบนี้จริงแคปหน้าจอไว้เลยนะ
เวลานำเสนอข่าวต่างคุณผู้ชมจะได้รู้ว่า

ครับสมมุติหน้าจอตรงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ
แล้วก็ทางด้านขวาของจอคือทางเข้าถ้ำ
เข้าถ้ำเสร็จตรงไปจะเจอสามแยก
ถ้าเลี้ยวซ้ายจะเจอโถงหนึ่งโถงสองโถงสาม
แต่ถ้าเลี้ยวขวามันจะระยะทางสั้นกว่าทางเลี้ยวซ้าย
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาที่เขาสำรวจโพรง
สำรวจปล่องอยู่ทางด้านของดอยผาหมีเนี่ยนะ
เขาก็อธิบายลักษณะทางกายภาพภายในถ้ำแยกเลี้ยวซ้าย
ว่าตรงนั้นจะมีโพรงขนาดใหญ่มากอยู่เหมือนกัน
ดังนั้นสถานที่ใดที่มีโพรงถ้ำใดที่มีโพรง

เพื่อเป็นการระบายความชื้นระบายอากาศขึ้นไปข้างบน

ถ้าเกิดว่าข้างล่างเป็นโถง
มีพื้นที่ข้างบนจะมีเหมือนกับรู

ว่าจุดของดอยผาหมี
ก็มีการสำรวจตรวจสอบปล่องต่าง

แล้วก็เมื่อวานที่รองพบตรไปพบล่าสุด
มันเป็นปล่องอยู่ตรงหน้าผา
ซึ่งต้องมีการสำรวจตรวจสอบว่าปล่องตรงหน้าผาเป็นอย่างไร
ตอนนี้ได้แต่อาศัยโดรนบินโดยรอบดูสิ

แต่การจะโรยตัวจากบนยอดหน้าผาลงมา
จะเข้าปล่องได้ยังไงนั้นหรือว่าจะต้องปีนขึ้นไปนั้น
ยังอยู่ด้วยความยากลำบากอยู่นะครับ
แต่ว่าท่านรองพบตรได้อธิบายเรื่องของปล่องไว้แบบนี้

บอกว่าเจอปล่องแล้วเข้าไปเจอหยักรูปตัวแอล
ขนาดความกว้างของปล่อง หนึ่งจุดห้า เมตร
พอที่นักสำรวจจะสามารถหย่อนตัวลงไปได้
พอลงไปสักลึกเหมือนกันนะยี่สิบกว่าเมตรใช่ไหม
ก็จะเจอหยักรูปตัวแอลก็ต้องมีการเลี้ยวไป
แต่การเลี้ยวไปความกว้างของปล่องนี้

ก็ลงไปได้อีกแล้วก็ไปเจอขยะ
พอไปเจอขยักก็ลงไปได้อีกประมาณ สิบเอ็ด เมตร
จากนั้นลงต่อไม่ได้แต่ไม่ได้หมายถึงตันนะ

ห่อนของโยนของลงไปปรากฏว่าคุณผู้ชม
พอหย่อนลงไปแล้วเสียงที่ได้ยินคือเสียงกล้อง

หมายความว่าไอ้ตรงนั้นมันยังไม่ตัน
มันยังมีทางลงต่อไปได้อีก

ปล่องที่รองพบตรอธิบายนี้ก็สำคัญ
เพราะตั้งแต่เช้าที่ผ่านมารองพบตรก็เดินเท้า

แล้วก็แน่นอนพบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาก็

เพื่อที่จะปฏิบัติการในการ
โรยตัวลงไปตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ

ส่วนใหญ่ท่านจะใช้วิธีการถ้าโทรศัพท์มีสัญญาณ
จะใช้วิธีการในการเฟสไลฟ์เข้าไปในเฟซบุ๊คของท่าน
ถูกต้องค่ะก็คือเข้าไปดูได้เลยนะ
ดรวิรชัยทรงเมตตาเป็นภาษาไทย
แต่ถ้าเฟสไลฟ์ไม่ได้
ก็จะกลับลงมาจากภูเขา
แล้วถึงจะมีการมาพูดคุยกับสื่อมวลชน
ว่าวันนี้ไปเจออะไรบ้างนะครับ
นี่ชุดของทางตำรวจเขานะฮะ

นักวิชาการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
พระบรมราชุปธรรมหรือวศธ.
และกรมทรัพยากรธรณีวิทยา
ที่จะใช้เครื่องสแกนสำรวจความหนา
และลักษณะพื้นผิวของผนังถ้ำ
เพื่อนำมาวิเคราะห์กำหนดพิกัด
ในการใช้เครื่องมือเจาะหินนะครับ
โดยนายธเนธวีระสิรินายยกวศธ.
ให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีของเราบอกว่า
การเจาะนั้นจะแบ่งเป็นสองส่วน
ก็คือการเจาะขยายโพรงที่อยู่เหนือถ้ำทางดอยผาหมี
ซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณสามแยกปากทางเข้าถ้ำ

เวลาจะดูเรื่องของโพรงเรื่องของช่องเรื่องของปล่อง
ต้องดูควบคู่ไปกับแผนผังของถ้ำ

คือจะได้เห็นข้างในว่าข้างล่างข้างล่างของในถ้ำเนี่ย
มันเป็นอะไรบ้างแล้วข้างบนมันเป็นยังไง
ข้างล่างเป็นโถงข้างบนก็อาจจะเป็นโพรงนะฮะ
อีกจุดหนึ่งทีมจะไปสำรวจทางซ้ายของทางเข้าถ้ำ

ก็จุดที่ไปโถงสองโถงสามจุดที่ไปพัทยาบีช
ทางซ้ายเนี่ยระยะทางจะยาวกว่า
ผู้ที่รับผิดชอบเป็นภาระหน้าที่รับผิดชอบของทางฝั่งทหารนะ

แล้วก็วศธด้วยนะที่จะเข้าไปสนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์นะครับ
ยืนยันว่าวิธีการในการขยายช่องขยายโพรง
วิธีการนี้จะไม่ทำให้ถ้ำพังถล่มลงมานะครับ
ขณะที่หน่วยงานเอกชนอย่างปตทสพ.
เมื่อกี้เราได้สัมภาษณ์ทางด้านของผู้เชี่ยวชาญของปตทสพไปแล้วนะครับ
โดรนนี้เป็นวัสดุที่เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญอย่างยิ่ง
เพราะว่าสามารถทำแผนผังสามมิติได้ด้วย
แล้วก็สามารถซูมได้ระยะไกล
แต่ว่าตอนนี้อยู่ในภารกิจของการสำรวจตรวจสอบว่า
มีโพรงมีช่องมีปล่องที่ไหนอยู่บ้างนะครับ
เรื่องต้นดรธนาสรานเวชพันธ์เมื่อกี้เราสัมภาษณ์ไป
ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมให้สัมภาษณ์
บอกว่าการบินสำรวจได้ผลเป็นที่น่าพอใจพอสมควร
และวันนี้บินได้เยอะกว่าเดิม
เพราะว่าฟ้าฝนเป็นใจ
สำหรับโดรนตัวนี้ปตทสพเคยใช้งานในการตรวจสอบ

ที่มีความสามารถในการสร้างแผนที่ทางอากาศ
ภายนอกบริเวณของถ้ำหลวง
เรื่องของภารกิจในการสร้างแผนที่ทางอากาศรอสักนิดหนึ่ง

ในการไปสำรวจตรวจสอบว่ามีปล่องมีโพรงอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ
กันนะคะ ตอนนี้อยู่ในสายแล้วคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียนะคะ สวัสดีค่ะ ครับส
ครับ คุณนัทพงศ์เนี่ยจริง ๆ แล้วโอ้โหไลฟ์กันตลอดทั้งวันเลยใช่ไหมฮะ
คืบหน้าไลฟ์สดทางเฟสไทยรัฐใช่ไหมฮะ

แต่ทีนี้ถามหน่อยตอนนี้คุณนัทพงศ์อยู่ตรงจุดไหน

ตอนนี้ทางผมเองอยู่บริเวณหน้าทางเข้าของถ้ำหลวงนะครับ ก็คือเป็นจุดที่มีการระบายน้ำออกมาจากในส่วนของในถ้ำครับ
ก็คือว่า จากตามรายงานของทางผู้ว่าเชียงรายนะครับ ยังคงมีการยืนยันตัวเลขว่าครับ
ในทุกๆหนึ่งนาทีเนี่ยจะสามารถระบายน้ำออกจากภายในถ้ำได้ สามพัน ลิตรนะครับต่อหนึ่งนาที
และถ้าเกิดว่าสภาพอากาศเป็นใจแบบนี้นะครับและไม่มีฝนตกลงมา
ก็จะทำให้ปริมาณน้ำในถ้ำเนี่ยลดลงอยู่ในระดับที่น่าพอใจ
และถ้าระดับน้ำเป็นไปตามความเหมาะสมนะครับ
เพื่อไปตามหาน้องที่พวกเขาคาดว่าน้องจะอยู่ในจุดตรงนั้น
ครับ มีการประมาณการไว้ไหมฮะ
ว่าเราสามารถระบายน้ำ๑นาที๓๐๐ลิตร
แล้วจะต้องระบายสักกี่ชั่วโมงอย่างไรบ้าง
หน่วยซิลถึงจะปฏิบัติหน้าที่ได้ฮะ
คาดการณ์ของผู้ว่าบอกว่ายังไม่สามารถคาดการณ์ได้
เพราะว่าโถงที่อยู่ในถ้ำเป็นโถงขนาดใหญ่
แต่รอยต่อของจุดต่างของถ้ำมันจะมีช่องเล็กช่องใหญ่

ก็เลยทำให้ไม่สามารถคาดคณีได้ว่า
จุดไหนสามารถพร่องน้ำได้เยอะจุดไหนสามารถพร่องน้ำได้น้อย
แล้วก็ในส่วนข้อมูลล่าสุด
เมื่อช่วงเช้านี้ทางผู้ว่าเชียงรายบอกมาว่า
ได้มีการเสนอรายงานมานะครับ
อาจจะมีการนำตัวเครื่องสูบน้ำเนี่ย
มาสนับสนุนเพิ่มในถ้ำอีกสี่สิบเครื่อง

แต่ขณะนี้เนี่ยไอ้เครื่องจำนวนสี่สิบเครื่องเนี่ย
ยังเดินทางไม่ถึงบริเวณถ้ำครับ ค่ะ

แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าติดปัญหา
หรือว่าติดเรื่องอะไรนะครับ

ผู้ว่าเองเนี่ยก็ยังไม่ได้รับรายงาน

ที่จะเข้ามาติดตั้งเช่นกันครับ ครับ

เรื่องของตัวขุดเจาะบ่อบาดานนี้ฮะ

ก็คือในการขุดแบบแนวดิ่งแล้วก็แนวเฉียง
เฉียงเนี่ยเป็นกระบวนการขั้นตอนความคิดแรกของเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่ว่าการขุดแนวทะแยงเนี่ยจะต้องยกเลิก
เพราะว่ามันไม่สามารถเจอตาน้ำ

เพราะว่ามันจะมีเศษกรวดเศษก้อนหินเนี่ย
อยู่กระจัดกระจายในส่วนของการขุดเจาะแบบแนวเฉียงนะครับ
ส่วนในการขุดลึกลงไปหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ก็รายงานว่าลงไปถึงบริเวณตาน้ำนะครับ
แต่ว่า น้ำเนี่ยยังไม่ได้ไหลออกมา ในส่วนตรงนี้
ได้ปริมาณที่มากที่เขาต้องการ
แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ที่การหารือแล้วก็ รอการประชุมของทางผู้ว่าถึงแนวทางหลังจากนี้
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับก็คือ แผนการหลักของผู้ว่าเนี่ย
การนำน้ำออกจะใช้เครื่องสูบมากกว่าการขุดเจาะ
เพราะว่าเขาก็ห่วงในสภาพอากาศแล้วก็สภาพภูมิประเทศกลัวว่าธรรมชาติจะเสียหายครับ
ค่ะแสดงว่าช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดใช้วิธีการเจาะน้ำใต้ดินในแนวดิ่งเนี่ยคือเหมือนจะเจอตาน้ำแล้ว
แต่ต้องดูต่อใช่ไหมคะว่าจะยังไง
ใช่ครับประมาณนั้นครับเพราะว่าส่วนที่เจาะลงไปเนี่ย เจอตาน้ำแต่ว่าปริมาณน้ำที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้เป็นตามเกณฑ์ที่เขาคาดหวังไว้นะครับ ค่ะ อ๋อ ครับ

ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศ

ซึ่งอย่างที่ คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยจะเห็นแล้วตลอดช่วงเช้าเนี่ยมีแดดออก

แล้วก็คือสัญญาณเนี่ยบ่งชี้เป็นในทิศทางที่ดีมากเพราะว่า
ก็บอกเองว่าในโพรงถ้ำเนี่ยน้ำก็ลดระดับลง แต่ตอนนี้สิ่งที่น่าห่วงนะครับก็คือตอน

แต่น้ำจะไม่ลด เพราะว่าน้ำที่ไหลลงจากเขาก็จะลงไปสมทบในบริเวณถ้ำจะทำให้การสูบเนี่ยทำได้ยากคร

เครื่องสูบน้ำยังเดินทางมาไม่ถึงบริเวณถ้ำ
เท่าที่คุณนัทพงศ์อยู่บริเวณ
ถ้ำหลวงเนี่ยนะคะได้ประเมินด้วยสายตาไหม
วันนี้ตั้งแต่เช้ามันเป็นยังไงบ้าง
น้ำมันลดระดับลงไปหรือยังหรือว่ามันแห้งแล้วยังไงบ้างอะคะ
ปริมาณน้ำเนี่ยยังมีไหลมาตามทางครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่สูง
แต่ก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ถึงกับแห้งสนิท

จุดนี้ยังมีอยู่ครับแต่เจ้าหน้าที่ก็บอกมันเป็นปกติ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการเริ่มสูบน้ำก็จะมีระดับประมาณนี้อยู่แล้ว
ครับมองลงไปที่ถ้ำดูเรื่องระดับน้ำแล้ว
มองขึ้นฟ้านะฮะท้องฟ้ามันมืดครึ้มขนาดไหน
หรือว่าตกมาโปรยปลายยังไงบ้างแล้วฮะ
ตอนนี้ฟ้าเนี่ยเปิดครับแต่ว่าเมฆค่อนข้างที่ปกคลุมเยอะ
แล้วก็ฝนเนี่ยตกลงมาแต่ไม่ถึงกับหนัก
แต่ว่าถ้าดูจากสรรเขาแล้วตอนนี้ผมคาดการณ์ว่า
ถ้าในช่วงบ่ายนี้ไปเนี่ย ฝนน่าจะตกลงมาครับ อืมครับ
เพราะว่าการพยากรอากาศที่เรารายงานไปตั้งแต่เช้านะครับ
บอกว่าจนถึงบ่ายสองฝนอาจจะไม่ตก
แต่ถ้าบ่ายสามเนี่ยอาจจะมีฝนตกอยู่บ้างนะฮะ
ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีอะไรเหล่านี้ล่ะครับหรือว่าท่านอื่นยังไงบ้างครับ
หรือว่าภารกิจด้านอื่นเป็นยังไงบ้างครับคุณนัทพงศ์
ในส่วนของภารกิจนายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็คือการลงพื้นที่เพื่อมามอบขวัญกำลังใจ
แล้วก็สุขใจในส่วนของญาติพี่น้องของที่เขาปักหลัก
รอน้องที่อยู่ภายในถ้ำว่าไม่ให้เสียขวัญ
แล้วก็ให้กำลังใจกันไปครับ
แล้วก็ให้เชื่อมั่นในกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่
เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ทำงานกันอย่างเต็มประสิทธิภาพ
ในขณะเดียวกันครับก็ในส่วนของตำรวจเนี่ย
ก็ได้มีการจัดชุดลาดตะเวนในส่วนของแนวสรรเขา

ก็ตอนแรกถ้าตามกำหนดการเดิมเนี่ย
จะมีแค่พลตำรวจเอกวิรัชัย
จะนำทีมไปในปล่องโพงที่พบเมื่อวาน
ในขณะเดียวกันจะมีข้อมูลในช่วงสักเก้าโมงครับ
คนตำรวจเอกจากทิพย์เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้เดินทางมาแล้วก็นำชุด อีกหนึ่งชุดปฏิบัติการ
ไปทำการค้นหาปล่องโพรงที่เมื่อวานมีการรายงานว่า
มีการพบ ทั้งสามปล่อง
ซึ่งสามปล่องนี้อาจจะเป็นไปได้ ว่ามันจะสามารถ
โรยตัวแล้วก็หย่อนลงไปในจุดของ
ห้องโถงขนาดใหญ่ของถ้ำหลวงครับ

เอาละครับขอบคุณคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะฮะ
ถ้ามีอะไรเราจะขออนุญาตติดต่อในการรายงานเข้ามาอีกนะครับ

ความคืบหน้าที่เห็นได้ชัดตอนนี้นะครับ

ก็ทุกหนึ่งนาทีระบายน้ำได้ออก สามพัน ลิตร
แล้วก็รอเครื่องสูบน้ำที่จะมาสมทบอีก สี่สิบ เครื่อง

เป็นการสูบน้ำออกเน้นใช้เครื่องสูบน้ำ
เพราะว่าทางผู้ว่าบอกว่าเน้นภารกิจนี้
มากกว่าการเจาะน้ำใต้ดิน

เจาะน้ำใต้ดินคือเจาะในแนวดิ่งไปแล้ว

ขั้นตอนหลังจากนี้จะยังไงต่อไป
คุณผู้ชมเราช่วยกันภาวนาอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องของฟ้าฝนอย่าได้ตกลงมาเลยนะฮะ
วันนี้อุตส่าห์แดดออกตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ

จะได้เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับ